ไม่ใช่รายการแฟชั่นโชว์นะครับ

ยังคงจำกันได้ว่าเรามีการเล่นเกมเอาไว้

โดยพี่หอยเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะฮะ
อยู่ในท่านี้ฮึบ ปั๊บ
แต่จะเข้าหรือไม่เข้าเนี่ยนะ

มาถึงเฉลยของคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ที่เราให้ตั้งชื่อลูกยิงพร้อมกับคำถามที่ว่า
พี่หอยจะยิงประตูเข้าหรือไม่
ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ
คือไม่เข้าครับสมน้ำหน้ากันไปเลย เก่งไปแล้ว

ลมากเตะบอลเป็นเด็กๆ
ถ้าผมเตะเข้าไปมันก็เหมือนรังแก่ผู้หญิง
ผมขอยากกว่านั้นอีกหน่อยได้ไหมครับ
ดังนั้นกติกาในสัปดาห์นี้

พี่หอยนะครับนอกจากจะยิงประตูแล้วเนี่ยนะฮะ

ผมต้องการให้พี่หอยเนี่ย control บอล

มุ่งหมายของผมนั่นก็คือกระป๋องใช่ไหมครับ

อันนี้ผมลองแบบเซิร์ฟแบบไม่เอาจริงก่อนดีกว่า

ไม่ได้
ไปไหน กลับมาก่อน ไม่

เลย ไปนั่ง เลย ดูดูกลัวหวาด กลัวตัดสินใจ นี่นี่นี่ต้องอยู่ที่เดิม
สุชาติหวาดกลัว

ผมต้องการให้พี่หอยถูกกระป๋องที่สอง

เพื่อความยากเอาขนาดพอดีฟุตบอลเลย

เอาละครับ คุณ ผู้ชมเชียร์นะครับผมเอาเชียร์ลีดเดอร์พร้อมแล้วเชียร์ ลีดเดอร์พร้อมแล้ว

เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าไปเปิดผับกันเลยดีกว่า
นั้นสิท่า

และนี่ก็คือคำถามประจำสัปดาห์นี้

ทั้งทายถูกรับไปเลยเสื้อยืดจากทางรายการ
ประกาศรายชื่อวันเสาร์หน้านะครับ ส่วนตอนนี้ไปดูปฏิทินการถ่ายทอดกีฬาดีๆ
จากไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง กันดีกว่าครับ เริ่มกันที่วันนี้ช่วงเวลาบ่ายสองโมง
ขอมวยทั้งหลายห้ามพลาดกับศึกยอดมวยไทยรัฐ ต่อกันที่ห้าโมงสิบห้านาที
และรอบชิงชนะเลิศนั้นจะแข่งขันกันในวันอาทิตย์เวลาสี่โมงเย็น
อลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย แมตช์แรก วันพุธที่ สิบสี่ กันยายน
บ่ายสองโมงสิบห้านาทีทีมชาติไทยเปิดสนามพบทีมชาติไต้หวัน
มาต่อกันที่แมทที่สองวันพฤหัสบดีที่สิบห้ากันยายน
ช่วงเวลาสองทุ่มสิบห้านาทีทีมชาติไทยพบเจ้าภาพเวียดนาม
มาร่วมกันเชียร์นักตบสาวไทยให้คว้าแชมป์มาครองกันให้ได้นะครับ
ส่วนตอนนี้พี่หอยรอชี้เป๋า
ชี้เป้าอยู่นานแล้วล่ะครับ
สุดยอดครับ ครับผม พี่หอย วอลเลย์บอลดีไหมครับรอบนี้
เพราะว่าแข่งขันกันหลายคู่เราแข่งนัดเปิดสนามกันด้วยพี่หอย
สนไหมฮะ ได้ครับเพราะฉะนั้นเลยนะฮะมาถึงช่วงนี้กันเลยครับ
หอยชี้เป้า หอยชี้เป้า
เมื่อชี้เป้าแล้วนี่ครับแว่นตัดมาใหม่ฮะ
โอ้โห สวยเลยเนียน

ใส่กลับด้านเปล่า ใส่ไม่ตรงหน้าเปล่า ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับคุณจะบ้าหรือยังไงล่ะ
เฮ้ ไม่เอาสิไม่เล่นสิ อย่างนี้ก็ได้
อย่างนี้ก็ได้ค่ะ
นี่ โอ้โหมาเลยข้อมูลปุ๊บๆเลย
ปั๊บตอนนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาสแกนตรงแว่นผมแล้ว

แต่ตัวผมจะสั้นแต่สายตาผมก็ยาวครับ
ผมเลือกคู่เปิดสนามเลยดีกว่า

ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ไปจนถึง ยี่สิบ กันยา

ไม่ใช่อย่างนั้นสิ ไม่ใช่หนังสิ ไม่เอานะ

เอาละครับผมเลือกคู่ไทยกับไต้หวันครับ
หัวหน้าทีมของเราคุณหน่องปลื้มจิตเนี่ย

ทุกประเทศทุกคนที่เจอกับเรา

ไม่ว่าจะบล็อกไม่ว่าจะตบไม่ว่าจะอะไร
บอลเร็วด้วยคนนี้ ใช่แต่ดีทีเด็ดคือลูกสั้น บอลเร็วนี่สุดยอด ครับ ใช่ เลย และคนต่อไปนะครับเป็น
ตบมือตบ มือตบของเรานะครับ คุณออนุมาเขาเนี่ยเป็นคนที่ตบแรง ตบเน้นตบหนัก ครับ
ไม่ส่วนสูงไม่เยอะเท่าปลื้มจิต เป็นไงแต่คุณยืนเคยเจอตัวจริงนะครับ ตัวเล็กนิดเดียวประมาณไหล่เองประมาณไหล่ผมเอง
ยืนได้ ไหมยืนได้ไหม ปึ๊บ นะฮะประมาณนี้ประมาณนี้
ถ้ากินมือฉมัง

เชื่อว่าไทยเนี่ยต้องชนะ

เขายังแข่งไม่จบ

แล้วไทยก็จะชนะสามเซต สามหนึ่งครับ
บอกได้เลยว่าหอยแคนเซิลเลย

ว่าไทยชนะ สามหนึ่ง แน่นอนครับ

Oh no!
ตอนนี้นะฮะเวลาของเราหมดแล้ว

ผมทำไปทำหนังสือถึงท่านคณะกรรมการแล้วบอกว่า

ครับผม ก็รายการกวนกีฬานะคะ มาทุกๆวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ

เจอพวกเราสามคนรอบหน้าเขาไม่มาแล้ว

แน่นอนอาจจะมี แบบตัวอื่นๆมาให้แบบสนุกสนานกันด้วยนะครับ ค่ะ
พี่หอย เป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ ครับ ครับ
คำคมต้องมีขอเด็ดวันนี้

ดีกว่าเสียน้ำตาให้คุณตั๊กบงกฎ
ขมไหมขมไหม

ขอบคุณคุณตั๊กบงกฎที่เป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ

เลือดไหลซิมซิมซิมซิมเลยอะ

อย่าลืมไปติดตามแฟนเพจของรายการกวนกีฬากันด้วยนะคะ
แต่ถ้าคุณผู้ชมเห็นมองข้างล่างนี้ไม่ถนัดผม
ยากยากคนตัดอีก

ครับผมแล้วเตือนนิดนึงนะครับ
สำหรับสปอนเซอร์ที่ดูเราอยู่นะฮะตอนนี้จะเต็มแล้วนะครับ
เน้นนะครับจะเต็มแล้ว
ช่วย กราบ ขอ

เพราะว่าไม่อย่างนั้นจะเต็มครับ

บ๊ายบาย สวัสดีครับ